จริงๆแล้วมันก็เป็นเชิงว่า
เราอยากจะทำมันต่อไปอย่างยั่งยืน ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ค่ะ
เพราะว่า เรา คิดว่าเรามีความสุขกับการทำสิ่งนี้
เราก็คิดว่ามันก็จากสิ่งที่เราเป็นจากตัวตน
นักร้องที่เราเป็นเนี่ยพอวันหนึ่งมัน มันสามารถที่จะขยับมาทำประโยชน์อะไรกับ ครับตรงแค่ไหนดีครับ
ก็ถ้ามันจะสิ่งที่เราเป็น แบบเนี้ยนักร้องเนี่ยแล้ว
ถ้ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ อย่างสามสองสามครั้งที่ผ่านมา
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเออเราเรามีความสุข
แล้วรู้สึกว่า อยากทำมันต่ออยากทำมันต่อเนื่องเท่า
เท่าที่แรงเรามี แล้วก็ทำในวิธีการที่ที่เราคิดว่ามัน มันจะสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วย
นอกจากเรื่องของบริจาคอย่างเดียวซึ่งซึ่งเรา เราก็จะทำให้มันควบคู่กัน
พอเป็นมูลนิธิแล้ว ครับ
เรื่องของกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยมันจะบทบาท บทบาทมัน จะใหญ่ ขึ้นยังไง มูลนิธิจะทำ รูปแบบ
เราอยากให้มันพอเป็นมูลนิธิแล้วเราอยากให้มันค่อนข้างที่จะ มีหลาย ๆ มิติ
เราอยากจะให้มันมีความเคลื่อนไหวอยู่อยู่ตลอดเวลาต่อเนื่อง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำในแบบของเรานะเนาะบางทีบางทีเราอยู่ตรงนี้
เราเรางานหลักของเราอาชีพของเราก็คือนักร้องอะเนาะ เอ่อเราคิดว่าเราก็ออกมาทำในในวันที่ เรามีแรง เรามีแรงมีแรงบันดาลใจเรา
มีวิธีการที่มันน่าจะสร้างประโยชน์ได้เราก็จะออกมาทำ
เราก็จะไม่ใช้ว่าต้องออกมาทำต้องออกมาเพราะมันจะไม่สนุก
แล้วมันอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องหรืออะไร
เราก็เลยคิดว่า พอเป็นมูลนิธิแล้วแล้ว
แต่เราก็ยังต้องใช้หลักคิดเดิมของเราอยู่ว่า ทำเพราะว่าเรามีความสุขและสนุก และสร้างแรงบันดาลใจ
สุดท้ายแล้ว ภาพฝันของผม สุดท้ายเลยเป็นภาพ ความฝันนะยังเป็นที่โรง พยาบาล
ก็คือเห็นคนไทยทุกคนสุขภาพดี
เห็นคนไทยทุกคน ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ
ไม่ต้องวิ่งอย่างเดียวก็ได้ ไปตีแบดหรือไปออกกำลังกายกับครอบครัวตีเทนนิสว่ายน้ำ
หลายๆคนมีกิจกรรมที่ตัวเองชอบ

ภาพที่ทุกคนได้มีกีฬาที่ตัวเองชอบ ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและเหมาะสม
ด้วยความสุข ดูแลโภชนาการที่ดี
และพอทุกคนมีสุขภาพที่ดี ทุกคน มีความสุข
ก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ทุกคนสามารถทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบได้ดีขึ้นเมื่อเมื่อทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ทุกคนไม่ต้องเอาสตางค์ ที่ต้องไปจ่ายค่ายาค่าหมอเก็บไว้
มีเงินมากขึ้นได้ มีความสุขมากขึ้นได้
เมื่อทุกคนดูแลตัวเองอย่างดีแบบนี้ ดูแลหน่วยเล็กๆของตัวเองแบบได้ดีแบบนี้
หน่วยเล็กๆมันก็จะประกอบกลายเป็น หน่วยใหญ่ขึ้น ที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น
อาจจะเป็นประเทศประเทศหนึ่งที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน จากการดูแลหน่วยเล็กๆ
อันนี้คือความฝันอันสูงสุดของผมจาก จาก จากสิ่งที่เราทำมาและสิ่งที่เราประมวลได้ว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะ
พี่ ตูนอย่างที่เห็นเหมือนใน ในเรื่องของ การช่วย เหลือมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือยังไงอะคะในการเลือกเพราะว่าน่าจะมีคนขอความช่วยเหลือมาเยอะมากอย่างโรง พยาบาล โอ้ใช่ใช่ใช่เยอะ
จริงๆครับก็ หลักเกณฑ์คือทยอยครับคือเราก็เป็นองค์กรเล็กๆเราเป็นกลุ่มคนเล็ก
เราก็พยายามที่จะ ทำในแบบของเราที่ที่ เราทำได้เราเราไม่ได้เราไม่ได้คิดภาพใหญ่
ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่บางสะพานเราไม่ได้คิดหรอกว่าจะเกิดเงินบริจาคเท่าไหร่
เราเราแค่ทำมันด้วยวิธีการของเราสื่อสารมันด้วยวิธีการของเรา
แล้วสุดท้ายมันทุกพอหลาย ๆ คนเห็นด้วยแล้วออกมาช่วยกัน มันก็มันก็เกิดเป็นภาพใหญ่ขึ้นเองเช่น

พี่ตูนจะวิ่งแค่ สิบ กิโลแล้วก็จะส่งต่อไม้ผลัดให้กับคนที่
สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ต่อไป
ให้มันเกิดภาพของทุกๆคนที่

หมดยุคไปแล้วพี่ตูนเอาไปแล้ว
เป็นภาพของ คุณยายคนหนึ่ง
เป็นภาพของเด็ก น้อยคนหนึ่ง

มันต้องเกิดภาพเหล่านั้น ก็คือมีพี่ตูน เป็นไม้ แรกอย่างนี้เหรอคะ เป็นแรง บันดาลใจ ได้ อะไร

ส่งต่อ แรงบันดาลใจ
ส่งต่อให้กับทุกคนได้ออกมา ด้วยตัวเอง อย่างภาคแรก
ตอนนี้ที่ที่ที่ลงไป พื้นที่

ในอีสานยัง ในอีสานตอนบน

จะเป็น โรงพยาบาล
ระดับ ชุมชนบ้าง

ก็จะเป็นเป็นเป็นเป็นไซส์ที่แตกต่างกัน
ก็จริงๆแล้ว อยากจะมาร่วมใช่ไหมฮะ

ถ้าอยากมาร่วมกิจกรรมก็เดี๋ยวรอว่า

เราอยากจะชวนทุกๆคนมาร่วมวิ่ง

ให้เป็นสถิติในบันทึกไทยไว้อะไร
ก็กิจกรรมก็คร่าวๆเหล่านี้

แล้วก็ส่วนวันที่เดี๋ยว

อีกอันหนึ่งที่ทุกคนสามารถร่วมได้เลย

พอวางไมค์ปุ๊บออกกำลังกาย

มันช่วยเรื่องจิตใจด้วย

ผมออกกำลังกายทีไรผมรู้สึกมีความสุข
รู้สึกว่าเออเราเราเรา

ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและเหมาะสม

เราพอเดี๋ยวเราเป็นมูลนิธิอย่างอย่างอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย
มันจะเงินบริจาคเนี่ยจะถูกส่งไปที่บัญชีไหน

ครั้งที่แล้วได้เยอะมาก

ก็คือเราช่วยกันด้วยเงินจำนวนเล็ก

แล้วก็เป็นแบบเนี้ย เก็บสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งบ้างล้านหนึ่งบ้าง
จนสุดท้ายจากเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยเราได้ พันสี่ร้อย กว่าล้าน
ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้เกือบห้า
เครื่องไม้เครื่องมือตามโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆที่ไปช่วยได้เยอะ
ซึ่งเราอยากจะใช้หลักคิดเดิมอันเนี้ยกระจายไปให้กับทุกคน
ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกคนไม่เยอะหรอก
คนละสิบบาทที่ทุกคนแบบ ซื้อน้ำน้ำน้ำหวานสักขวดยังไม่ได้เลยเนี่ย
ลองลงมากองรวมกัน มันช่วยชีวิตคนได้จริงๆ